ยังคงติดตามสถานการณ์การที่จะช่วยเหลือ
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ในพื้นที่
เดี๋ยววันนี้จะมีรายงานสดเข้ามามาดูความคืบหน้า
ช่วงบ่ายช่วงเย็นหน่อยว่ามีอะไรกันบ้าง
ติดตามกันได้นะคะผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
คุณผู้ชมติดตามแล้วก็สามารถที่จะส่งข้อความมา
ให้กำลังใจทุกภาคส่วนที่กำลังปฏิบัติงาน
เรียกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำงานแข่งกับเวลา
เพราะด้วยสถานการณ์ฝนฟ้าที่ไม่แน่ชัดว่าจะตกลงมา
ทำให้การทำงานในถ้ำลำบากมากขึ้นหรือเปล่า

อันนี้ก็ต้องรอดูเรื่องของการสูบน้ำยังคงทำอยู่

กลัวไงว่าเสาร์นี้ฝนจะตกลงมาเติมเพิ่ม
มากขึ้นและจะเป็นอุปสรรคกับการช่วยเหลือเด็กด้วยนะคะ

ในส่วนของนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหาย

ขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ออกมายอมรับนะคะว่าเส้นทางเข้าออกจากปากถ้ำไป
จนถึงจุดที่น้องๆสิบสามคนอยู่เนี่ย

ที่จะทำให้สถานการณ์การช่วยเหลือล่าช้าออกไป
ประกอบกับฝนอาจจะตกลงมาเพิ่มเติมอีก
ก็ยอมรับนะคะกังวลเรื่องของสภาพอากาศ

เมื่อเช้านี้แถลงข่าวช่วงประมาณสิบโมง
ก็ใช้เวลาในการแถลงข่าว สิบเจ็ด นาที
ก็พูดทั้งถึงเรื่องของการระบายน้ำด้วย
แล้วก็เรื่องของช่องปล่องโพงต่าง

ที่จะไปสำรวจนะคะบริเวณเนินนมสาว
จะสำรวจจุดไหนใกล้ที่สุด
เดี๋ยวจะไปดูกันอีกทีนึง

กรมอุตุนิยมวิทยาประเมินสถานการณ์ทุกวันว่า ฝนจะตกลงมาหรือเปล่านะคะ

เพราะฉะนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ทำงานแข่งกับเวลาค่ะ
ส่วนเรื่องการติดตั้งโทรศัพท์ภายในถ้ำหลวง
เพื่อให้สิบสามคนได้ออกไปได้พูดคุยกับครอบครัว
ตอนนี้ก็นำอุปกรณ์ทดแทนเข้าไปแล้ว
ทีนี้อุปสรรคก็คือเส้นทางอย่างที่บอกไปลักษณะแคบค่ะ
ทำให้การเดินทางเข้าออกใช้เวลา สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ
จึงจะสามารถประเมินสถานการณ์ได้

กว่าเดิม เพราะมันจะเข้าอยู่ที่ยิ่งแคบยิ่งแคบยิ่งแคบ วันนี้นะครับระบบสื่อสารของเราก็คือ ถ้าเราออกจากปากถ้ำเดินไปถึงจุดที่น้องอยู่ เดินเข้าออกประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นข่าวสารของเราหลุดหายประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง เอออย่างนั้น วางวางก่อน
เพราะฉะนั้นตรงตรงนี้กว่าเราจะได้ตัดสินใจแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยเราอยู่ตรงนี้
น้องสื่อมวลชนนะครับที่ รอข่าวสารอยู่อาจจะมองว่า
มันทำไมช้าทำไมอันนี้ต้องขอความกรุณาจริงนะครับว่า
ผมเองก็รอข้อมูลเหมือนกันนะครับว่า เข้าไป ห้าหก ชั่วโมงแล้ว
ทำไมยังไม่ได้เราก็ใจร้อนนะทุกคนใจร้อนเหมือนกันหมดเอ่อ
ภารกิจเพิ่มเติมก็คือ เรากำลังคำนวณ กำหนดตำแหน่ง นะครับ
ที่น้องเขาอยู่ตรงเนินนมสาวเมื่อเทียบกับพิกัดบนผิวดิน
จริงจริงว่าอยู่ตรงไหน แล้วเรากำลังระดมสรรพกำลังที่เดินป่า
อยู่ทั่วทั้งหมดที่ผมบอกตลอดว่ามี ยี่สิบสามสิบ ทีมนะครับ
จะทุกตารางนิ้วเพื่อจะดูว่ามีช่องโปร่งมีอะไรที่พอจะ ปรับแผนแล้วลงหรือสำรวจได้
ตอนนี้สิ่งที่เราทำเรากังวลที่สุดนะฮะเรากังวลเรื่องสภาพอากาศ
ตอนนี้เราให้อุตุนิยมวิทยานะครับประเมินสถานการณ์ทุกวัน
ว่า ในแต่ละวันเราจะมีกลุ่มเมฆหรือปริมาณฝนจะมาตกตรงนี้เท่าไหร่ นะครับ
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกแต่ก่อนเราทำงานแข่งกับเวลา
ตอนนี้เราทำงานกับน้ำตอนนี้เราทำงานแข่งกับน้ำ
แต่เราทำได้เต็มที่ก็คือสูบออกไปได้เท่าที่ศักยภาพเรามีอยู่นะครับ
แต่น้ำก็ยังเติมลงมาช่องกี่ช่องก็ยังมีน้ำเติมเข้ามา
เนี่ยค่ะเพราะว่านรงศักดิ์ก็บอกด้วยนะคะว่า
เรื่องของช่องป่องโพงเนี่ยตอนนี้เน้นโฟกัสจุดที่มันใกล้กับเนินนมสาวมากที่สุด
เพื่อที่เราจะโรยตัวแล้วก็ไปช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิต
ส่วนก่อนหน้านี้ที่เคยพูดบอกว่าไอ้ช่องปล่องโพรงที่เจอ
แล้วก็มีการเจาะลงไปได้ลึกสี่ร้อยเมตรเนี่ย

เพราะว่าเรามาดูเฉพาะส่วนที่มันอยู่ใกล้กับเนินนมสาวจริง
เอาให้เป้าหมายใกล้เคียงแล้วก็ชัดเจน ที่สุดเนี่ยนะคะ ใช่ ค่ะ
ทีนี้มาดูในส่วนของเจ้าหน้าที่ทหารกันบ้าง

พลตรีบัญชาดุริยพันธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบ
เปิดเผยค่ะว่าการพร่องน้ำตอนนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาวางระบบทั้งในและก็นอกถ้ำไว้แล้ว

แต่ว่ามีผู้หวังดีพยายามเข้ามาช่วยเหลือ
แต่ไม่เข้าใจเรื่องของระบบพร่องน้ำใต้ดินของภูเขาลูกนี้
ก็เลยทำให้การพร่องน้ำเนี่ยเปลี่ยนทิศทางกันไปค่ะ
มีผู้ที่หวังดีที่เข้ามาและไม่เข้าใจเรื่องระบบน้ำ
ระบบน้ำใต้ดินของเขาลูกนี้คือมันเหมือนกับรูรูฟองน้ำอะ

ทำไมเราต้องขุดข้างล่างเพื่อพร่องน้ำออก
เพื่อให้น้ำมันไหลลงมาตกข้างล่างเหมือนกับแรงอ่างน้ำมันเครื่อง
แล้วเราก็ระบายมันออกเพื่อให้ฝนตกหรืออะไรน้ำที่ยังอุดไม่ได้ไหลตรงนี้
และบางส่วนของถ้ำเนี่ยอาจจะรั่วลงมาตรงนี้ด้วย
ซึ่งเราดูแล้วเนี่ยตอนนี้ การที่ฝนไม่ตกแล้วเราหยุดน้ำไหลเข้า
มันดีคือน้ำทรงตัวแล้วก็ลดลงด้วยลดลงด้วย
ตอนนี้พี่บางคนที่บอกว่าเมื่อเราเช็คระบบแล้วเรารู้คนแล้วรู้หน้าเสือ
ระบบโพรงน้ำใต้ดินทุ่งกอกคือเราดูดออก เรายอมสี่ตำบลพี่น้องของแม่ที่เนี่ย
ท่วมเพื่อต้องการให้มันไปไกลที่สุดและไปลงไกลๆเข้าใจไหมครับ
เพื่อเอาน้ำขึ้นมาเพื่อเอาน้ำไหลกลับไปผมขออนุญาต
ต้องมาบอกผู้ว่าครับ บางเรื่องเราเอาออกไม่ใช่เราเอาเข้านะครับ
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่พวกเราเนี่ยช่วยเป็นหูเป็นตาดูด้วย

ผมเห็นบางเรื่องพวกเราอย่าไปดราม่าตาม

ซีลทำอะไรใครทำอะไร
คนที่นอกเหนือกว่านั้นเนี่ยอย่ามายุ่ง

คุณอย่าไปยุ่งกับเขาอันนี้ไม่ใช่หน้าที่คุณ
คุณเพิ่งมาวันนี้คุณจะทำอะไรคุณเข้าใจไหม

เนี่ยค่ะแล้วก็มีการสอบถามพลตรีบัญชา

ซึ่งท่านก็บอกว่าตอนนี้ทางฝั่งถ้ำสายทอง
ใช้เครื่องสูบน้ำพญานาค๓เครื่อง
คือเดินหน้าเต็มกำลังมากแล้วก็มีการเจาะบ่อบาดานตรงนั้น
ถ้ำไซทองเนี่ยสิบจุด ส่วนบริเวณหน้าปากถ้ำเนี่ยอีกสามจุด
แล้วก็ระดับน้ำในถ้ำถ้าเกิดคุณผู้ชมคิดตั้งแต่ปากถ้ำ
เข้าไปจนถึงสามแยกเนี่ยจากเดิมมันต้องดำน้ำ สองถึงสาม จุด

เหลือจุดที่ต้องดำน้ำเพียงจุดเดียวแล้ว

ที่จะทำให้น้ำในถ้ำพร่องออกมาแล้วก็ระบายออกไปได้

ก็ออกมาบอกถึงวิธีการทำที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้
เขาเรียกว่าการทำฝายปิดห้วยมะกอก
เป็นการทำบายพาสเส้นทางเบี่ยงน้ำค่ะ
ทำออกมาระยะทาง สองร้อย เมตร

แม้ว่าจะพบอุปสรรคเรื่องของการเดินทางผ่านลำห้วยหลายกิโลเมตรก็ตาม
แต่ว่าเจ้าลำห้วยเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางล่ะ
ที่จะทำให้การพร่องน้ำของเจ้าหน้าที่เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น